ดูคลิปเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับมีรถกระบาดคันหนึ่งติดไฟ
ไซเรนนั้นขับย้อนสอนมาบนไหลทางแล้วก็ไปชนรถที่ขับมาตามเส้นทางปกติ

เห็นภาพนี้เสมือนเราอยู่ในเหตุการณ์นี้เลยนะ ถูกต้องกล้องที่เห็นนี่คือมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
มอเตอร์ไซค์นี่เนื้อเน้นเลยนะ โอ้โหนะฮะนี่คือคนเจ็บก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์
เสียหลักพุ่งชนท้ายรถกระบาดสีดำซึ่งกระบาดสีดำถูกกระบาดที่ติด
เลนขับย้อนสอนมาชนอีกทีนึงนะครับคนขับกระบาดที่ติดไฟไซเรนเนี่ย
ชื่อว่าในเก่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจริงจริงแหละนะฮะส่วนกระบาดที่อ่า
ติดไฟเซเลนเป็นรถยกกำลังจะรีบไปยกรถที่เขากำลังประสบเหตุนะฮะ
เป็นรถชนกันสามคันนะฮะแล้วก็เกิดการเฉียวชนกับรถก่อน
แล้วก็เสียหลักไปชนกับรถกระบะสีดำอีกทีนึงแล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์อีกทีนึง
เอาง่ายแบบนี้มันมีเหตุการณ์รถชนกันอยู่อีกจุดหนึ่งสามคัน
รถคันนี้จะไปช่วยเขาเป็นรถยกแต่ขับย้อนสอนมาด้วยความรีบจะไปช่วย
ก็ไปชนรถหกล้อไปชนรถกระบะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค
ก็ไปชนท้ายกระบะอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับเหตุเกิดบนถนนประหลโยธิน
หลังเกิดเหตุคุณผู้ชมเชื่อไหมในเก่งเนี่ยคนขับโดนปรับไปห้าร้อย
ส่วนความเสียหายบอกว่าเดี๋ยวให้ประกันรับผิดชอบนะครับ